คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะว่าตกลงเรื่องนี้มันคือเรื่องผีหรือเรื่องอะไรกันแน่
จุดเริ่มต้นคือที่บุรีรำมีคุณป้าวัยห้าสิบแปดปีคนนึงวิ่งกุมหัวแบบเนี้ยออกมาจากบ้านหลังจากถูกต่อหัวเสือประมาณเกือบยี่สิบตัว
พี่อุ๋ยบินมารุมต่อยเนี่ยคุณป้าท่านเนี้ยค่ะ ถูกต่อหัวเสือรุมต่อยเนี่ยเห็นไหมแกกุมหัวเหมือนเจ็บเลยเพราะว่าโดนต่อยเข้าที่หัวโดนต่อยเข้าที่หลังค่ะ ครับอ่า
ชาวบ้านบอกนี่ไงทิ้งบ้านพ่อเนี้ยพ่อที่ตายไปเมื่อสิบปีก่อนทิ้งรังไว้สิบปีพ่อจะสั่งสอนเลยสั่งให้ต่อหัวเสือมารุมต่อยแบบนี้สิบปีอ่ะอันนี้ชาวบ้านพูดอ่าพ่อไม่ได้พูดเพราะพ่อเสียไปแล้วชาวบ้านพูดครับนี่คือคุณป้าสาวนีโจทย์รำนะคะนั่งเอามือกุมหัวเลยแหละแล้วก็เล่าให้กู้ชีพฟังบอกว่า
ธอหลายสิบตัวเลยต้องวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากลูกสะใภ้ที่อยู่บ้านข้างๆอะค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อเธอที่เสียชีวิตไปได้สิบปีแล้วถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ตั้งแต่พ่อตายเธอก็ทิ้งบ้านหลังนี้ไปอยู่กับสามีต่างหมู่บ้านพอสามีเสียชีวิตเธอก็เลยย้อนกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยญา
ข้างหลังด้วย อืม ประมาณกี่ตัวถึงเป็นร้อยไหม ไม่ถึง ไม่ได้มาอยู่บ้านโอ้ ไม่ได้มาอยู่นาน

ตาก็คือพ่อของคุณป้าคนเมื่อสักครู่นี้

บางกลุ่มก็เกาะที่หัวแล้วแม่ก็ล้มลงไปเลย

คือจริงมันก็คือว่าต่อมันทำรังอยู่ในห้องน้ำ

มันก็รุมต่อยตามสัญชาติยานหรือเปล่า
ช่วยกันขนของลงเสร็จทีนี้แกก็จะไปเข้าห้องน้ำค่ะ

มันก็บินออกมาเต็มหัวแกเลยค่ะ

ตรงหน้าประตูค่ะมันมันเยอะค่ะ

มันติดผมแกมา ค่ะ แกไม่อยู่
แกไม่ได้อยู่มากี่ปีแล้วหลังเนี้ยประมาณ

เป็นพ่อของของแกค่ะอยู่

อาการของคุณป้าสวนีปลอดภัยแล้วนะคะ
จริงเวลาบ้านที่มันถูกปล่อยทิ้งรกร้างไป

ใช่แล้วคนก็โหบินเข้าใส่เลยอืม